อายุจะเข้ายี่สิบห้า มีลูกตอนยี่สิบสี่จะยี่สิบห้าอย่างนี้เขาเรียกว่าเบญจเพสหรืออะไรฮะ ใช่ครับ
เขาเรียกเจริญพันธุ์ค่ะ
เกี่ยวไหมว่าเบนเจอร์เพศคนคนนี้จะเป็นยังไงตามดวง
ดาวอาทิตย์ในพื้นชะตากำเนิดบี้อยู่ราศีตุล
ร่วมกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรู

ตัวบี้เองก็ต้องมีการคอนทัศน์หรือขัดแย้งแนวความคิดหลายอย่างกับคุณพ่อ
กว่าจะพิสูจน์ตัวเองได้ก็อายุยี่สิบกว่าแล้วนะ
สองตัวบี้เองกับลูกปุตตะเนี่ย
ลูกก็เป็นมันเป็นพันธุกรรมในในอารมณ์เลยนะ

ทีนี้อาจจะเป็นคอนทัศน์อาจารย์มองอย่างนี้ไม่ใช่คอนทัศน์แล้ว
ไม่ใช่ความคิดเห็นความอ่านที่แตกต่างกัน
แต่การที่ดาวลูกคือดาวคู่ศัตรูของเราเนี่ย
แปลว่าเราจะไม่ค่อยมีเวลาให้ลูก
ในขณะที่ลูกคลอดเราก็จะโด่งดังมาก
งานยุ่งมากสร้างฐานะสร้างเงินสร้างต่าง
เพื่อให้ครอบครัวมั่นคงให้กุ๊บกิ๊บ
ถือบัญชีเงินที่เป็นแบบหลายร้อยล้าน
เพื่อให้บี้ไปหาเงินเพราะฉะนั้นเวลาแบบนี้เนี่ย
มันก็จะไม่ค่อยมีให้ลูกเท่านั้นเอง

ไม่เอาไม่เอาป้าพวกนี้ไม่เอาเออใช่ใช่
แล้วลูกมันก็จะไปเป็นพวกกับแม่

เป๊ะเลยอะ

เขาพูดว่าไง เขาบอกว่าถ้าบี้

ไม่ให้ลูกกอดไม่ให้ลูกเรียกพ่อ
อ๋อเหรอ ชอบพูดเล่นแบบนี้ตลอดเลย

ผมไม่ได้เป็นคนที่แบบกลัวกุบกิบอะแต่ว่า
ด้วยความที่เขาเป็นคนที่โตกว่า

ซึ่งทำตามแล้วมันก็พิสูจน์ออกมาจริงด้วย ฉะนั้นมันให้เกียรติทางเพศแม่มากกว่า
ถ้าเป็นแม่วันนี้ผมก็ให้เกียรติแม่ผมก็ทำกับแม่แบบนี้
ซึ่งมันก็ไม่แปลกที่ผมว่าผมทำกับภรรยา
เหมือนเขาเสริมกันกุ๊บกิ๊บเสริมในสิ่งที่บี้ อาจจะขาด ขาด

ดีมากดีมาก คนที่ยอมเมียทุกคนดีนะ

นี่คล้ายกันเลยปรึกษาเลยแล้วแล้วเกิดบ๊อบบี้บอกว่าเออ
อยู่กับหนูแหม่มมานานแล้วเนี่ยแบบอยากจะไปดูสาวคนอื่นบ้าง

กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บฟังไว้ซะฟังไว้ซะกุ๊บกิ๊บ
แต่กิ๊บเขาเป็นคนที่ไม่หึงเลยนะ

เวลาผมเดินผ่านโอ้โหน่ารัก

แต่เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เวลามีคนมาพูดทีไรเนี่ย
คุณจะรู้สึกหน่อยโกรธ
ดูแลกุ๊บกิ๊บให้ดีนะ
เขาบอกคุณจะบอกเฮ้ยคุณจะโกรธเวลาคุณมาพูดประโยคนี้

คือผมก็จะรู้ว่าเขาเคยคุยกับคนนั้นเขาเคยคุยกับคนนี้

เป็นมิตรบ้างในภายนอกผมไม่รู้
เป็นเพื่อนสนิทกับคนนั้นเป็นเพื่อนสนิทกับคนนี้
มาก่อน ไม่ธรรมดานี่ฉลาดนะนี่เห็นป่ะ
ชื่อเขาจะมาบอกว่าเฮ้ย ฝากดูแลกิฟดีๆนะ แยบยน
บี้ก็เอ้ยดูแลดูแลดีอยู่แล้วครับอะไรเงี้ย
ผมก็จะดูว่าบอกว่าจริงไม่ต้องมาบอกก็ได้

เขาก็เป็นห่วงนั่นแหละ ไม่ไม่แต่ผม
ไม่ผมไม่อะไรนะผมผมว่าแบบ

ขี้หึงเหรอ พอๆกันครับ

ลาหูกุมจุดเกิดเวลามันหึงหวงนะ

แต่ขึ้นยากแต่ขึ้นยาก

อย่าให้ขึ้นอย่าให้ขึ้นตอนนี้มี
มี plan มี plan ที่จะบวชด้วย

แล้วก็แพลนที่จะมีลูกคนต่อไปไหม

ครับ แต่แต่ไปดูดวงมา เขาบอกว่าต้องปีกุล จริงเหรอปีไหน เอาไง ไม่

เกิดปีกุล ให้ลูกเกิดปีกุลแล้วก็จะเป็น
ลูกชาย จะเป็นเด็ก ดีด้วยถ้างั้นเราต้องมีอะไรกันเตือนไหนล่ะแพนยัง
ยังไม่ plan ให้ลูกให้ให้คนนี้คลอดก่อนนะ ลูก ของเขาถ้าจะให้ดีลูกควรจะเกิดวันไหนฮะ เออจริง

จะบอกอย่างนี้นะบี้ไปถามคุณหมอเลย
ประการที่หนึ่งกุ๊บกิ๊บควรคลอดธรรมชาติหรือคลอดด้วยการผ่าตัด

น้องน้องตัวเล็กไปตัวกุ๊บกิ๊บเล็กไป
ถ้ากุ๊กกิ๊บไม่มีแรงเบ่งคุณหมอต้องผ่าตัด
คุณหมอจะเป็นคนเอ่ยปากนะว่าไปหาเลิกคลอดมา
กิ๊บกับบี้จับมือคุณหมอเลยนะ
ว่าคุณหมอครับเราทั้งคู่ไว้ใจเชื่อมั่นในคุณหมอ
คุณหมอคิดว่าพร้อมเมื่อไหร่สะดวกเมื่อไหร่ว่างเมื่อไหร่เมื่อนั้นเลยครับ

ธรรมชาติของกุ๊บกิ๊บและธรรมชาติของคุณ

คือเมื่อคุณหมอเขาพร้อมทำให้เราเสร็จแล้วเนี่ย
แล้วดวงลูกจะเป็นอย่างไรเนี่ยลูกนี้เกิดจากความรัก

หมอดูคนนั้นจะรู้อะไรมากขนาดที่จะกำหนดชีวิตคนคนหนึ่ง

ได้ครับ แต่ตอนอายุสิบเก้า
มันเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของบี้เลย

ใช่ครับ เรื่องนี้ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ครับ

เราก็ชอบสีเชียว

ครับก็เลยแบบเปลี่ยนทำจมูกเพิ่มเลยครับตอนนั้นใช่
หล่อเลยอะ เพราะว่าตอนนั้น
โดนฟาดเข้ามานี่ดั้งแล้วก็มันเบี้ยวฮะ

ทำศัยกรรมแล้วมีผลเปลี่ยนแปลงดวงชะตาหรือไม่

จมูกเนี่ยคืออายุขึ้นสามสิบทั้งหมดเลยสามสิบเนี่ยสามสิบเนี่ย
ไล่ไปเรื่อยสามสิบสี่สิบไปเรื่อยเลยนะ
แล้วบี้จะรู้ว่าช่วงนั้นบี้จะมีเงินมากมั่นคงมากมีชื่อเสียงมาก
คือการเดินของจมูกเนี่ยชีวิตช่วงนั้นคือสามสิบขึ้นไป

ตอนนี้จมูกเขาทำมาแล้วอย่างนี้ถือว่าสวยไหมฮะ?
สวย คือสวยมาก
โดงสองปีกจมูกปิดรูเงินไม่รั่วไหล
จมูกคือซัวหน้าเนี่ยต้องมีซัวนะเป็นภูเขา
แล้วเป็นสันสวยรับกับเชิงจมูกแล้วก็รับกับแก้มสุดดีมาก
ฝากข้อคิดไว้ ได้อ่าข้อคิด ชีวิตบี้เนี่ย
ชีวิตผมก็เป็น วัยรุ่นคนหนึ่งเหมือนเหมือนทุกๆคนนะครับ
ที่เคยผ่านอะไรมาหลายๆอย่างครับ
แค่แค่รู้สึกว่าคนเรามันตั้งใจ

กตัญญูกับพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามา
ลำบาก เพราะเรามา หลายสิ่งหลายอย่างครับ
ชีวิตแค่รู้สึกว่ามันแค่กตัญญู
แล้วก็ยึดติดกับคำว่ามุ่งมั่น
ของบี้ที่ยึดติดมาตลอดนะฮะ
ก็ขอให้ทุกคนทำตามความฝันของตัวเองให้สำเร็จครับผม
คนเรามีความพยายามมีความมุ่งมั่น

มีอิทธิบาทสี่ใช่ไหมใช่ไหม

ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลค่ะ
คนเรามักจะได้ยินว่าฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึง

แต่มีใครที่จะลงทุนที่จะไปให้ถึงกันบ้างไหม
อันนี้อาจจะทำให้เราได้เห็นข้อพิสูจน์ว่า
ถ้าวันแรกใครได้มีโอกาสได้ทรูแทงโก้

แต่เชื่อไหมฮะว่าคนนี้เขากล้าฝัน
แล้วเขาก็ลงมือที่จะพัฒนามัน
ที่จะลงทุนกับตัวเองโดยที่ไม่ได้ใช้เงินนะฮะ
ลงทุนกับการเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ลงทุนกับการไขว่คว้าหาความรู้
จนวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลมาเป็นเขา

แล้ววันนี้ใกล้จะถึงฝั่งของเขาแล้วนะฮะ ค่ะ
มีคนมากมายเมื่อผมทายเรื่องดวงชะตาแบบเป็นแมส

คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าจะรอดู

รอให้ตายไม่มีหรอก

ทำไมคุณไม่รู้ว่านี่คือโอกาสของชีวิต
ที่ต้องทุ่มเทกำลังกายสติปัญญา
ความรู้ความสามารถความหวัง
คนทั่วไปทำไมพร้อมที่จะเป็นคนหล่อ

ก็ขอให้คุณมีวันวันนี้เหมือนกับบี้ครับ

ส่งความห่วงใยไปในวันคลอดนะคะ
ขอให้ครอบครัวเล็กครอบครัวนี้

ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคุณผู้ชมค่ะ
กลับมาพบกับรายการท็อกทะลุดาวได้ทุกคืน

ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ

อันนี้หนุ่มห้ามพลาดค่ะ
เพราะว่าเรามีนางเอกเจ้าของฉายา

จะมีคนแบบพยายามส่งโปรไฟล์ตัวเองมา

เขาขับคาเฟ่ค่ะ ขับคาเฟ่ เขารู้ แล้วเขาใช่แฟนไหม
เขารู้ไง
ชะตานี้เป็นดวงชะตาเนื้อหอมนี่

เขาก็จะมีกลิ่นกายที่หอมเป็นกลิ่นเฉพาะตัว

เขาอาจจะไม่ต้องวางเงินเป็นสิบล้าน

นานแค่ไหนถึงจะเจอเนื้อคู่
หนูกำลังกังวลตรงนี้มาก
จำไว้เลยคู่ที่แท้จริงของแพทย์
จะต้องเจอจากการทำงาน